ผู้บริโภคที่มีการเปลี่ยนแปลงไปต้องการอะไรแบบปัจจุบันทันด่วน
ต้องการจะทานแล้วก็หาไปซื้อได้เลยนะครับ
ทำให้ตอนนี้ผู้ประกอบการก็มีการเปลี่ยนพฤติกรรมในการขายด้วยเหมือนกัน
ขายผ่านตู้อัตโนมัติหรือว่าโมบายเยอะแยะมากมาย
รวมทั้งมีรถให้บริการอาหารพร้อมกับการบริการอุ่นอาหารบนรถได้อีกด้วยนะครับ
ติดตามพร้อมกันจากบรรยายงานของคุณเขมิกาพรมพันธ์ใจครับ
หยอดเหรียญหรือสอดธนบัตรในช่องรับเงิน
สินค้าก็จะถึงมือเราในเวลาอันรวดเร็วค่ะ
จริงแล้วตู้อัตโนมัติเหล่านี้ให้บริการในบ้านเรามานานถึง ยี่สิบ ปี
และความต้องการก็เพิ่มสูงขึ้นค่ะ
มีแผนว่าในปีหน้าจะเพิ่มจำนวนตู้ขายสินค้าอัตโนมัติเป็น หนึ่งหมื่น ตู้
จากปัจจุบันที่มีอยู่ เก้าพัน ตู้
เพื่อให้ครอบคลุมกรุงเทพมหานคร ปริมณฑล ภาคกลาง และหัวเมืองต่างๆ
แต่เราพบว่าสิ่งที่ work ที่สุด
คือสิ่งที่คนต้องการอย่างปัจจุบันทันด่วน
เวลาคุณกระหายน้ำคุณต้องการดื่มน้ำทันที
แต่ถ้าเกิดคุณไปขายพวงกุญแจขายอะไรพวกนี้เนี่ย
เขาไม่ได้จำเป็นที่ต้องการทันที
เขาไปเดินเลือกซื้อสิ่งที่เขาต้องการดีกว่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรที่เขาต้องการทันที
ของกินเครื่องดื่มเนี่ยอย่างเงี้ย มีความจำเป็นจริงๆเนี่ย
หรือกระเป๋าเงินอิเล็กทรอนิกส์ผ่านทางสมาร์ทโฟน

การแข่งขันในกลุ่มของตู้จำหน่ายสินค้าอัตโนมัติ

เนื่องจากยังเป็นจุดเริ่มต้นและมีโอกาสเติบโต
ดัดแปลงเป็นครัวอุ่นอาหารแบบเคลื่อนที่ค่ะ

สำหรับปัจจุบันมีเพียงหนึ่งคันค่ะเพื่อทดลองตลาด
ส่วนในปีหน้าจะเพิ่มอีก สาม คัน
ที่ขายอาหารกล่องแช่แข็งแบบเดียวกับในร้านสะดวกซื้อ
พร้อมกับติดตั้งไมโครเวฟในตัวให้อุ่นอาหารรับประทานได้ทันที
โดยติดตั้งไว้ที่ศูนย์บริหารการกีฬามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตค่ะ
เขมิกาพรมพันธ์ใจข่าวเทรัฐทีวี รายงาน